ถึงคู่รักมันก็มีหลายคู่ที่เป็นคู่สร้างคู่สมนะเชอ รี่ถูกต้อง

รักกันแบบสู้กันจนแบบจนหยดสุดท้ายอะ
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่ากระแสร้อนเลิกรัก

คู่รักที่แบบว่าสตาร์ทเริ่มต้นจากศูนย์แล้วสู้ด้วยกันจนมีทุกอย่าง
จนวันนี้ที่ร่ำรวยนอนบนกองเงินกองทอง
ยิ้มจับมือกันไปไม่มีการปล่อยมือกัน

คู่แรกดิฉันขอนำเสนอคู่นี้โอ้โหสู้สุดใจนะ
กว่าจะมาเฉิดฉายบนเส้นทางสายบันเทิงอย่างทุกวันนี้

ยิ่งกว่าละครดราม่าหลังข่าวดีเรื่องหนึ่งเลยคุณเอ้ย
ทั้งเรื่องราวความลำบากที่เรียกได้ว่าต้นทุนชีวิตเนี่ย
สตาร์ทมาแบบอย่าว่าติดศูนย์เลยติดลบมาเลย
แต่ด้วยความสามารถและความไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต
ทำให้พี่เป๊กกี้เป็นที่รักของแฟนในเวลาต่อมาไม่ยากเลย
บวกกับการมีคู่ชีวิตที่มันเกื้อกูลกัน
แม้ว่าจะมาคบหาดูใจกันมาเป็นสิบปีนะ
อายุว่าฝ่ายชายน้อยกว่าพี่เป๊กกี้สิบสามปี
และอีกอย่างคือคุณถากูลเนี่ยเป็นเพื่อนเรียกว่าอะไรเป็นลูกลูกเพื่อนเพื่อนแม่ ลูกชายเพื่อนอะ
เออเป็นลูกชายเพื่อนใช่
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าแก่คบเด็กบ้างล่ะเดี๋ยวก็โดนเด็กมันหลอกบ้างล่ะ
แต่ท้ายที่สุดคุณถากูลคนนี้คุณผู้ชมเขาใช้เวลาพิสูจน์ช่วยกันทำมาหากินขับรถไปรับไปส่งพี่เป๊กช่วยดูแลคิวงานทุกอย่าง
ช่วย กันทำมา หากินค้าขายคล่องทุกอย่างเนี่ย พิสูจน์รักแท้ร่วมกันมาสิบกว่าปีคุณผู้ชมจับมือ เข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างชื่นมื่นเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะแล้วก็ร่วมสร้างทุกอย่างลบคำครหาจากคนนอกมุ้ง รถเขาอะ อืมค่ะ เอ
รู้ ดีกว่าคนในมุ้งได้ยังไงจนทุกวันนี้คุณผู้ชมดูชีวิตเขาดีดีมีบ้านหรูรถหรูและที่สำคัญกาดอกจันซื้อทุกอย่างเอาเงินสดซื้อค่ะ
พร้อมเสิร์ฟความหวานรัวด้วยไม่ต้องง้อเทศกาลเพราะว่าหวานทุกวัน แฮปปี้มากเลย
ผ่านความยากลำบากกันมาเนาะคุณผู้ชมเนาะ มาต่อกันที่คู่รักหล่องใต้สายฮากันหน่อย
พี่หนูเล็กก่อนบ่ายและพี่เอกเอกวุฒิคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักนักสู้นะ
คู่นี้บอกเลยโดยเฉพาะพี่หนูเล็กก่อนหน้านี้จำได้ไหมนางเคยเล่าอะ
ดิ้นรนพยายามถีบตัวเองจากความจนค่ะด้วยการใช้ความหานี่แหละเป็นใบเบิกทางในวงการตลก
ซึ่งตลอดเส้นทางนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
แต่พี่หนูเล็กก็ไม่เคยต้องสู้กับอุปสรรคด้วยตัวคนเดียวเพราะอะไร
เพราะมีคู่ชีวิตที่เหมือนฟ้าลิขิตให้คู่กัน จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยคอยเป็นคู่คิดช่วยกันทำธุรกิจหยิบจับอะไรก็ปัง
แถมพี่เอกเนี่ยนะยังเป็นพ่อบ้านที่รักเมียรักลูก
แบบที่หลายคนยังแซวว่าสามีดีแบบนี้

คือถ้ายังจำกันได้พี่หนูเล็กเคยออกรายการ
เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนลำบากมาก

เงินจะเรียนยังแทบจะไม่มีเลย

มีฐานะมากกว่าแต่ฝ่ายชายนี่นะ
ให้เกียรติทุกอย่างคอยซัพพอร์ตช่วยเหลือทุกอย่าง
จนวันนี้มีทุกอย่างสะดวกสบายหมด

สาวขาเลาะน้องเป็นผู้สาวขาเลาะ

บอแมนผู้สาวขาเรียน
น้องลำไยหายทองคำกับ

ล้านวิวอย่างปุ้ยแอลกอฮอล์
บอกเลยนะคะคบหาดูใจกันมาเจ็ดปีค่ะ
ซึ่งเส้นทางชีวิตของทั้งคู่กว่าจะเป็นนักร้องดังกันอย่างทุกวันนี้
ก็ต้องผ่านการพิสูจน์กันมานักต่อนักค่ะ
อย่างหนุ่มปุ้ยนะคะที่เล่าในรายการดังค่ะบอกว่า
บ้านจนขนาดที่ว่าแม้แต่เสื้อผ้ารองเท้า

ข้าวสารกรอกหม้อก็ยังเคยไปขอคนอื่นเขามากิน
ส่วนน้องลำไยเองก็สู้ชีวิตไม่แพ้กันค่ะ
เพราะว่ามีเป้าหมายสำคัญคือขอให้พ่อแม่สุขสบายค่ะ
จนถึงวันที่ทั้งคู่โด่งดังอย่างสุดขีด
เส้นเวลาของความรักอาจจะแบบสวนทางกันบ้าง

ให้ไปเผลอมองใครต่อใครต่อหลายครั้งเนี่ยค่ะ

ก็ยังเป็นความมั่นคงต่อกันและกันเสมอค่ะ
และยังคงเป็นความรักนะคะที่มีแต่ความหวังดี
แล้วก็ภูมิใจในกันและกันตลอดเวลานะคะ

ไปออกรายการ รายการ มาก

ตอนนั้นน้องลำไยโด่งดังมากดังเป็นพลุแตกเลย
คุณปุ้ยเขารู้สึกเตรียมตัวขึ้นมา
รู้สึกว่าทำยังไงดีคงไม่ได้คบกันแล้วล่ะ

ถ้าลำไยไปเจอใครที่คิดว่าเหมาะสม
เออนะก็เชิญไปให้

หันกลับมาปุ้ยแอลกอฮอล์คนนี้รออยู่ที่เดิม

เวลาคือจับมือแบบแน่นแล้วก็เดินเคียงคู่กันมา
จนวันนี้ประสบความสำเร็จทั้งสามคู่เลย